แต่อย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับค่ะว่าตัวแปรที่จะมีผลต่อการชุมนุมเนี่ยจริงก็คือสื่อ
แล้วสื่อทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่มีแบบทีวีอย่างเดียวมันมีสื่อออนไลน์ที่รวดเร็วขึ้น
แล้วหลายครั้งเนี่ยสื่อออนไลน์ใช้เป็นเครื่องมือคือมันเป็นช่องทางในการรวบรวมให้คนมาชุมนุมกัน
ดังนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราติดตามเราวิเคราะห์ประเด็นเรื่องนี้กันกับขีดเส้นใต้เมืองไทย
เพราะว่าอาจารย์สุภาพจะมาชี้ให้เห็นเลยนะคะ ว่าสื่อออนไลน์เนี่ยจะส่งผลต่อสถานการณ์การชุมนุมได้อย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีคนอยากรู้และถามกันเยอะว่าหนึ่งพรุ่งนี้คนจะมากไหม
สองฝนจะตกหนักไหมกรุงเทพถ้าฝนหนักจะมีผลกระทบต่อการชุมนุมมากน้อยแค่ไหนและที่อยากรู้มากก็คือว่าสถานการณ์มันจะนำไปสู่ความรุนแรงไหม
อันนี้ลองวิเคราะห์ดูก็คือว่าการชุมนุมของ เยาวชนนิสิตนักศึกษาคราวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีแกนนำมาก ชัดเจนเหมือนกับการชุมนุมในอดีต
แต่อย่าลืมว่า เขาก็มีวิธีบริหารจัดการกันเองได้นะครับถอยหลังกลับไปเนี่ยการชุมนุมครั้งแรกเริ่มขึ้นมาตอนวิ่งไล่ลุงนึกออกไหมฮะ
วิ่งไล่ลุงนั้นเดือนมกราปีนี้แหละหกสามนี่แหละ และตั้งแต่วิ่งไล่ลุงจนกระมาถึงวันนี้ เขาชุมนุมเล็กชุมนุมน้อยที่โน่นที่นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าครั้งครับ
ในบรรดาหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าครั้งเนี่ยไม่มีเหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเลย แปลว่าเขาก็บริหารจัดการได้ ในจำนวนการชุมนุมเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาที่โน่นที่นี่รวมกันแล้วเนี่ย ยังไม่มีการชุมนุมที่ไหนที่ค้างคืน
ฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเป็นการชุมนุมครั้งแรกที่ค้างคืน วันพรุ่งนี้จะเป็นการชุมนุมครั้งแรกที่เคลื่อนพล อ่าอันนี้ต้องน่าจับตามองว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง
ทีนี้ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไว้ก็คือว่า สถานการณ์ชุมนุมกับสื่ออันเนี้ยสำคัญครับที่อยากให้ไล่เลียงว่า ในท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองสื่อจะเป็นตัวแปรสำคัญเสมอ
ใครที่จำเหตุการณ์ในต่างประเทศประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งชื่อประเทศรวันดา ประเทศนี้มีชนเผ่าใหญ่ๆสองชนเผ่า เขาอาศัยอยู่ร่วมกัน ความขัดแย้งระหว่างชนเผ่าสองชนเผ่านี้มีมานานแล้ว แต่ว่ามาปะทุเอาในปี สองพัน
เหตุที่ประทุแล้วก็มีความรุนแรงมาก
ฆ่ากันเขาประเมินว่าเกือบล้านคนนะครับ
เพราะสื่อครับ สื่อที่ว่านี้สื่อวิทยุ ไม่ใช่โทรทัศน์ สมัยนั้นยังไม่มีออนไลน์
เพราะต่างฝ่ายต่างเหยียดหยามกัน
คนตายไปเกือบล้านอย่างที่ว่า อันนั้นเป็นบทเรียนสำคัญหนึ่งของ
ของสื่อเลยว่าสื่อจะต้องระวัง ถัดมา เอามาในบ้านเรา
บ้านเราเนี่ย การชุมนุมที่สูญเสีย มาหลายครั้งที่ผ่านมา
สิบสี่ตุลานั้นไม่ต้องพูดถึงไม่เกี่ยวกับสื่อเท่าไหร่
แต่ที่เกี่ยวกับสื่อมากก็คือในช่วง สิบเก้า ตุลา ปีหนึ่งเก้า
เดือนช่วงเดือนตุลาปีหนึ่งเก้า เป็นการประท้วงที่
ถูกแบ่งเป็นซ้ายเป็นขวา นักศึกษาถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์
มีศัพท์คำว่าขวาพิฆาตซ้าย มีสื่อที่สำคัญคือสื่อวิทยุ
สถานีวิทยุยานเกราะตอนนั้น ได้ปลุกให้ประชาชนที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายขวา
ลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกฝ่ายซ้าย นี่ที่เขาเรียกว่าฝ่ายซ้าย
ฝ่ายคอมมิวนิสต์ แม้กระทั่งในทางการเมืองก็ไม่เว้น
คุณชวนนี่ก็เคยเจอเข้าไปแล้วว่าตอนนั้นฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ในปีหนึ่งเก้า
ก็ก็เกิดเหตุ สถานีวิทยุยานเกราะโดยนายทหารคนสำคัญได้ปลุกระดม
ให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อต้านในที่สุด นักศึกษาก็ถูกจับถูกฆ่าและก็หนีเข้าป่า
นั่นเป็นครั้งหนึ่งที่เราสะท้อนให้เห็นว่าบทบาทของสื่อ ชี้นำ
มีความสำคัญต่อความเปลี่ยนแปลง ถัดมา เราเกิดเหตุสำคัญ
ปีพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เรียกกันว่าพฤษภาธมิฬ ตอนนั้น
ใครที่อยู่ต่างประเทศเขาเห็นภาพหมดเลยเพราะ ทีวีต่างประเทศ
มาถ่ายทำมาฉายให้ดูว่ามีการเข็นฆ่าทารุณกันยังไง
แต่สื่อในประเทศไทยไม่มีออกอากาศเลยโทรทัศน์ในประเทศไทยตอนนั้นมีสามห้า
ไม่มีรายงานเรื่องนี้ ไม่มีข่าวบนจอโทรทัศน์
จนกระทั่งคุณอนันต์ปัญญารชุนขึ้นมาเป็นนายก คุณอนันต์บอกว่าสื่อสี่ห้าช่องที่เรามีอยู่
ล้วนอยู่ใต้การกำกับของรัฐบาลทั้งนั้น รัฐบาลไม่ให้รายงานก็ไม่มีใครกล้ารายงาน
รัฐบาลสมัยคุณอนันต์จึงเปิดโอกาสให้ มีการประมูลคลื่นโทรทัศน์ที่เรียกกันว่า
นั่นเป็นครั้งแรกที่ต้องการจะให้มีโทรทัศน์ ที่เป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้การครอบครองของรัฐ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็มีทีวีดิจิตอล ก็มาลักษณะเดียวกันคือเป็นทีวีของเอกชน
ถัดมาหลังจากพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มาถึงเกิดเหตุความขัดแย้งใหญ่ขึ้นในบ้านเมือง
มีเสื้อเหลือง มีเสื้อแดงอันนี้พวกเราคงท่านทั้งหลายคงจำกันได้
มีความขัดแย้งตั้งแต่ปีห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด เป็นต้นมาจนกระทั่งมีการปฏิวัติยึดอำนาจ
ปัจจัยส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญคือสื่อครับ มันเกิดสื่อโทรทัศน์ดาวเทียม
ที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมได้เพราะเขาส่งสัญญาณ
มาจากต่างประเทศเนื้อหาผลิตในบ้านเรา เนื้อหาพูดกันในบ้านเรา
ขึ้นเวทีพูดกันในบ้านเรายิงไปที่ฮ่องกงฮ่องกงยิงกลับมา
รัฐบาลทำอะไรไม่ได้ แต่ว่า สื่อเลือกข้างระหว่างสื่อฝ่ายเสื้อเหลือง
กับสื่อฝ่ายเสื้อแดง ได้ทำให้คนเกิดความขัดแย้ง
มีการชี้นำให้เกิดความขัดแย้งและเข่นฆ่ากันหลายรอบ ตายกันเยอะครับ
นั่นเป็นปรากฏการณ์ในอดีต มาถึงวันนี้ สื่อที่สำคัญที่สุดคือสื่อออนไลน์ครับ
ก็เพราะเขาอยู่ในสื่อเดียวกัน
อันตรายก็คือว่าในช่วงเวลาของการชุม
จากนี้ไปที่ว่าเป็นชุมนุมใหญ่ ที่น่าห่วงที่สุด
รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจจะต้องพึงระวัง
คือจะมีการไลฟ์สด แล้วถ้าไลฟ์สดตรงไปตรงมา
ไลฟ์สดจากมุมเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าไลฟ์สดแล้วมีการบิดเบือน
อันนี้ มันจะทำให้พุบพับพุบพับขึ้นมา แล้วเกิดเหตุไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องไม่ตกหลุมพรางก็คือ
มันจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากในช่วงนี้ถ้าคนที่ไม่ประสงค์ดีจะใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
อันนี้ก็ขอเตือนไปถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า ถ้ามิฉะนั้นแล้วมันจะเกิดเหตุเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
จากการไลฟ์สดนี่แหละครับเพราะว่าไม่สามารถควบคุมกำกับกันดูแลกันได้เลย
ส่วนสื่อโทรทัศน์หลักไม่มีปัญหาครับ เขาก็พร้อมจะให้ความร่วมมือพร้อมที่จะรายงานอย่างตรงไปตรงมา
เมื่อวานนี้ก็ชี้ให้เห็นว่า ทีวี ดิจิตอลทั้งสิบห้าช่องเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือกับรัฐบาล
ถ่ายทอดเสียงที่นายกพูด ทั้งทั้งที่ในโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเนี่ย
สื่อทีวีดิจิตอล ที่ประมูลกันได้เนี่ย มาทีหลัง
ฉะนั้นก็ไม่อยู่ภายใต้ควบคุมของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
แต่พอมีเรื่องสำคัญเมื่อวานแต่ละช่องเขาก็ให้ความร่วมมือ
ให้รัฐบาลส่งสัญญาณไปถึงประชาชนส่งสัญญาณไปถึงผู้ชุมนุม
และทีวีทุกช่องก็ต้องส่งสัญญาณจากฝ่ายผู้ชุมนุมไปถึงฝ่ายผู้มีอำนาจ
ฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันฉะนั้นช่วงนี้ก็ก็ต้องคอยติดตามข่าว
ถามว่าจะมีความรุนแรงอะไรหรือไม่ ไม่มีใครตอบได้
แต่ถ้าทุกฝ่ายระมัดระวังเราคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ